หลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาไปขึ้นรถเมย์นะครับ
แล้วเขาไปโดนผู้ชายคนหนึ่งเอาเป้ากางเกงไปถูเขา
เธอก็เขียนข้อความลงบนโซเชียลนะฮะ
ล่าสุดจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
จากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
ส่วนตัวถึงเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ลวนลามด้วยการใช้เป้ากางเกงดันเข้าไปที่บริเวณด้านหลัง
ซึ่งเกิดขึ้นบนรถประจำทางสายห้าสอง
บอกว่าเป็นการกระทำลักษณะเดียวกันกับนักศึกษา
รายอื่นที่โดนบนรถเมย์คันเดียวกัน
จนมีพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มเอาไว้ได้ก่อนที่จะหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
นะครับล่าสุดช่วงเที่ยงของเมื่อวาน
ชายคนที่ก่อเหตุทราบชื่อคือนายพิชัยวัฒน์ไตรรัตนากรอายุสี่สิบสองปีคนนี้
ชายสวมแว่นครับเดินทางมามอบตัวพบกับพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ก่อนจะให้การว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
พร้อมยืนยันไม่ได้มีเจตนาจะเอาอวัยวะเพศ
ขยับไปถูที่ก้นของผู้เสียหาย
แต่เนื่องจากว่ารถเมคันนี้คนมันเยอะผู้โดยสารมันเยอะ

เบียดมาจากด้านหลังมาอีกทีนึง
ก็เลยตัวเขาไปกระแทกกับผู้หญิงคนข้างหน้า
ทั้งนี้ระหว่างการให้การกับพนักงานสอบสวน

ต่อไปเนี่ยนะจะไม่ขึ้นรถเมย์แล้ว
หลังจากตัวเองตกเป็นจำเลยสังคม
จากสิ่งที่ตนนั้นไม่ได้ตั้งใจกระทำนะครับ
ทางด้านพันธบทโทอนันต์วรศาสตร์นะครับ
ซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสนบางเขนก็บอกว่า
ทีชุดสืบสวนกำลังนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม

แต่เมื่อนายพิชัยวัฒน์ทราบเรื่องว่าถูกออกหมายจับ
ก็เลยเดินทางมามอบตัวซิก่อนนะฮะ
หลังจากการสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
นายพี่ชัยวัดกระทำการอนาจารย์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ทางนี้จากการตรวจสอบประวัตินายพิชัยวัฒน์

ในงานคอนเสิร์ตที่ในพื้นที่ของสนปทุมวันด้วยนะครับ